ถ้าพูดถึงโอลิมปิกนะครับที่จะจัดที่ญี่ปุ่นในช่วงกลางปีนี้
โอกาสค่อนข้างจะยากที่จะจัดได้ตรงตามกำหนดนะครับเพราะว่ารอบคัดเลือกก็มีการเลื่อนการแข่งขันออกไปครับ เรื่องของเทควันโดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรครับนายกสมาคมกีฬาเทควันโดก็บอกนะครับว่าทางสหพันธ์ก็มีการแจ้งมาว่ารอบคัดเลือกที่
จอแดนของโซนเอเชียจะเลื่อนนะครับจากเดิมวันที่ สิบถึงสิบสอง เมษายนไปแข่ง ห้าถึงเจ็ด มิถุนายน
จากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่มันยังไม่ดีขึ้น
ซึ่งก็มีการนะครับคัดเลือกไปแล้วสามรุ่นนะครับ
คัดเลือกภายในของสมาคมก็คือรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงนะครับได้พันนภาหานสุจิน
โดยเป้าหมายนะครับโคต้าอีกสองคนก็จะมาจากพาณิภัควงศ์พัฒนกิจที่ได้สิทธิ์ในรุ่น

ประเภทต่อสู้ก็เลื่อนจาก สี่ถึงเจ็ด เมษายนไปเป็น หนึ่งถึงห้า ตุลาคม
ส่วนมวยสากลในโซนยุโรปนะครับเลือกโอลิมปิกครับที่อังกฤษ
มีนาคมก็มีคำสั่งจากรัฐบาลนะครับให้พักการแข่งขัน
โดยไม่มีกำหนดทันทีทางที่แข่งกันไปแล้วสามวันนะครับ
ซึ่งก็มีนักกีฬาบางส่วนที่ได้โคต้าไปแล้วจากการเข้าถึงรอบรอง
โดยมีนักชกชายสี่คนที่ตีตัวไปเรียบร้อย
ส่วนนักชกหญิงยังไม่มีการได้โคต้า
นั้นก็มีผลในกรรมการแข่งขันกีฬาทุกชนิดทั่วประเทศแล้ว
ทั้งฟุตบอลรักบี้ยิราสติกฮอกกี้แล้วก็ปาเป้านะครับ
ส่วนเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญครับ
เลขาธิการสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
เป็นประธานในการคัดเลือกนักกีฬายุวชนชาย
รุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเพื่อเตรียมไปแข่งชิงแชมป์เอเชียครับ

ผลงานของทีมไทยนะครับเมื่อสองปีที่แล้วก็จบอันดับห้า

การคัดเลือกรอบแรกได้ตัดเหลือหนึ่งร้อยคนนะครับ
จากหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนแล้วนำมาทดสอบร่างกาย
โดยใช้คณะกรรมการหลายคนทั้งนักกีฬาทีมชาติ

ประกาศอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ผ่านการคัดเลือก

โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือกีฬาในช่วงเช้าวันนี้